เข้าสู่วันที่เจ็ดของการหายตัวไปของหนุ่มอบตคนหนึ่งที่ศรีสะเกดนะฮะ

ล่าสุดต้องเอาของเส้นไหว้ไปไหว้สารตาสารยาย

หวังจะให้ปลดปล่อยลูกชายคืนมา

อบตนี่มันหายบ่เห็นมาได้สี่หามือแล้ว ก็อยากให้เจ้าจ้าเจ้าย่ายนี่ อันไปซอยปลดปล่อยถ้ามันอยู่บนใดบนใดก็ให้พ่อให้เห็นซะ เอ่อมันนี่มัน ขึ้นฮอดบ้านขึ้นฮอดเฮือนลูกเมียก็มีท้องอยู่ก็ให้ซอยในเด้อ ลูกน้องนายก เป็นภาพบรรยากาศของ
นายแสงจันเทศขันนายกอบ
ขนมหวานเหล้าน้ำหวานไปเส้นไหว้นะเพื่อขอให้
ทางด้านของสารตาสารยายซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณในที่
ทำการของอบตสโหนซึ่งเป็นจุดที่ผู้สูญหาย
ทำงานที่นี่แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้าน
เขานับถือเพื่อขอให้ตายายนั้นเปิดทางให้เห็นคนที่หายไปแล้วให้เขากลับมาบ้านสู่อ้อมกอดของคนในครอบครัวนะครับ
โดยครอบครัวของนายอมรเทพเทศขันอายุสามสิบสองปีที่ศูนย์หาย
อมรเทพเองเขาก็เป็นพนักงานของอบตที่นี่หายตัวไปอย่างลึกลับนะฮะเข้าสู่วันที่เจ็ดแล้วครับ
ครอบครัวเองก็ไปร่วมพิธีกันด้วยความหวังว่าจะได้ลูกชายกลับคืนมาในเร็ววันนะฮะ
โดยเฉพาะผู้เป็นภรรยาชื่อว่านางสาวศิวพรเนี่ยก็ตั้งคันอยู่หกเดือน
เปิดใจเลยมั่นใจว่าสามีน่าจะยังมีชีวิตอยู่แหละนะ
เรื่องผีมาเอาตัวไปเธอบอกว่าขอขอคืนเถอะ
สามีเธอก็ไม่ได้หล่ออย่าเอาไปเลยอะไรแบบนี้นะฮะ

บอกผีไปอย่างนั้นด้วยไปฟังเสียงครับ ยังไง ก็ไม่อยากให้นะเราขอคืนค่ะขอคืน ไม่เห็นจะหล่อเลย ใช่ขอ ขอคืนเขาขอคืนเนาะแล้วเราก็ทำพิธีแล้วเนาะ

เป็นไปได้ไหมที่ว่าเขาจะ หนีไปไหน
กับใครอะไรอย่างเงี้ยคิดอย่างนั้นไหม ไม่ ไม่คิดเนาะคิดแต่ว่า
ด้วยกันตลอดก็ทำทุกอย่างปกติหมด ที่ที่นักข่าวพยายามถามประโยคท้ายว่า
คิดว่าจะหนีไปอยู่คนอื่นไหมเนี่ยมันก็มีคนสงสัยนะว่า
เขาจะหนีไปอยู่กับคนอื่นไหมมีผู้หญิงอื่นไหมอะไรแบบนี้
ภรรยาก็ยืนยันว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เรื่องชู้สาวไม่มีนะฮะ
แล้วก็ฝากบอกอย่างที่ได้ฟังไปว่าขอคืนเถอะไม่ได้รอด้วย
หมายถึงบอกบอกผีนะฮะที่เอาตัวไปอะไรประมาณนี้นะฮะ
ขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาวันนี้นายสมพงษ์เทศขันเป็นพ่อของนายอมรเทพ
แล้วก็ญาติญาติครับไปตรวจสอบบ่อเป็นบ่อน้ำขนาดกว้างสี่คูณสี่เมตร
ลึกห้าเมตรแล้วก็มีน้ำอยู่ประมาณสักหนึ่งเมตรได้
อยู่ที่บริเวณชายป่าด้านทิศใต้ของป่ากระปือปวงหลังจากที่มีเพื่อนบ้านบอกว่าฝัน
ฝันเห็นว่ามีคนมาจับขาก็เลยไปช่วยกันไปงมในบ่อนี้
แต่ปรากฏว่าไม่เจอสิ่งผิดปกติเลยนะครับก็ไม่ได้เจอร่องรอยของนายอมรเทพที่หายตัวไปนะฮะ
นายสมพงศ์เองนะฮะเป็นพ่อของอมรเทพก็บอกว่าตอนนี้ยังเชื่อมั่นว่าลูกชายยังมีชีวิตอยู่
และจะไม่ลดละในการค้นหาจนกว่าจะได้เจอลูกชายไม่ว่าจะเจอในในสภาพไหนก็ตามนะครับ